คดีสะเทือนขวัญที่สังคมให้ความสนใจแล้วก็จับตาเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือ
คดีที่ผู้ชายคนหนึ่งใช้มีดไปแทงน้องเต้ยอายุ ยี่สิบสาม ปี ภายในคอนโดมิเนียม
แห่งหนึ่งที่บางพลีสมุทรประการและสุดท้ายน้องเสียชีวิต
แล้วพอสืบไปสืบมาปรากฏว่าคนก่อเหตุเนี่ย
ก็คือคนที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมเดียวกับผู้ตาย
คุณผู้ชมถูกจับตัวได้แล้วเมื่อวานนี้นะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจนำตัวในบังคนนี้
ผู้ก่อเหตุคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
เกือบโดนประชาธรรมนะคะเกือบโดนรุมประชาธรรมให้

ใช้คำว่ารุมด่าเธอค่ะใช้คำว่ารุมประนามเธอค่ะ
บางคนตะโกนบอกว่าอยากให้ประหารชีวิตนะคะ
บางคนพูดประโยคเดียวคำเดียวสั้น
เลวโอ้โหชาวบ้านตะโกนด่ากันแบบนี้นะคะ
แล้วเชื่อไหมคะว่าคอนโดมิเนียมจุดเกิดเหตุ
บางคนคือย้ายออกไปแล้วก่อนหน้านี้
ถึงขั้นว่ากลับมากลับมาเพื่อที่จะดูแผน
ดูการทำแผนของนายบังคนนี้นะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่า
ชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมตรงนี้

ตะโกนด่าทอผู้ต้องหาคนนี้

ชัยอาจสามารถนะคะเป็นผู้ต้องหานี่ดูหน้าชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งเป็นผู้ต้องหาใช้อาวุธมีดเนี่ยแท
ชื่อจริงก็คือนางสาวอินทุออนอายุยี่สิบสามปี

คือไปแทงเขาในห้องก่อนห้องพักชั้นเจ็ดของผู้ตาย
หลังจากนั้นผู้ตายหนีออกมาจากห้อง
แล้วมาเสียชีวิตล้มลงหน้าลิฟต์ของชั้นเจ็ดนะคะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณกลางดึก
ทุ่มของวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็พยายามสืบหาข้อมูลนะคะ
จนกระทั่งทราบว่าคนก่อเหตุก็คือในบัง
นายบังเนี่ยเป็นคนที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียม

ตอนนำตัวนายบังไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทั้งหมดเจ็ดจุดด้วยกันเอาเฉพาะจุดสำคัญนะคะ

ตัวเองพักอาศัยอยู่ชั้นสามกับแม่แล้วก็ภรรยา

วันเกิดเหตุไปนั่งดื่มเบียร์
ตรงระเบียงหน้าลิฟท์ชั้นเจ็ดใกล้ห้องของผู้ตาย
แล้วปรากฏว่ามองลงมาจากริมระเบียง

ก็เลยแอบเข้าไปในห้องของผู้ตาย
แล้วลองเอามือบิดประตูลูกบิด

หลายคนก็ถามว่าอ้าวทำไมผู้ตายถึงไม่ล็อกประตูลูกบิด
ตำรวจบอกว่าที่ไม่ล็อกเนี่ยคาดว่าผู้ตายเนี่ยคิดว่า
เป็นห้องของตัวเองหนึ่งแล้วลงไปรับของเนี่ยแป๊บเดียวรีบไปรีบกลับนะคะหลังจากที่นายบังเนี่ยเข้าไปไปในห้องของผู้ตาย

ทีนี้นายบังยอมรับสารภาพบอกว่า
มองเข้าไปสังเกตเห็นกระเป๋าของผู้ตายสองใบ
วางอยู่บนที่นอนก็เลยเข้าไปจะเอากระเป๋า
แต่ผู้ตายเนี่ยจังหวะนั้นกลับมาถึงห้องพักพอดี
ก็เลยเข้าไปซ่อนตัวที่ห้องน้ำ
รออยู่ในห้องน้ำสักประมาณยี่สิบนาที
จนกระทั่งผู้ตายเนี่ยคือกินอาหารเสร็จ
ตั้งใจว่าจะออกมาหยิบกระเป๋าแล้วออกจากห้อง
แต่พอออกมาจากห้องน้ำผู้ตายส่งเสียงร้อง
ก็เลยใช้มือปิดปากผู้ตาย

ก็เลยใช้มีดที่พกมาเนี่ยพยายามข่มขู่
แต่ผู้ตายนั่นแหละวิ่งเข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้า
นายบังก็เลยไปลากเธอออกมา
ไปลากน้องเต้ยออกมาจากตู้เสื้อผ้า
แล้วเกิดการต่อสู้กันมันขัดแย้งไหมคะคำให้การ
คืออย่างนี้เดี๋ยวก่อนจะไปส่งไปฟังเสียงไอ้นัทชัยเนี่ยนะ

เขาให้การบอกว่าเขาประสงค์ต่อการที่จะล่วงละเมิดทางเพศ

วันเดียวมันกลับคำให้การแล้ว
แล้วโทษการชิงทรัพย์กับการเข้าไปข่มขืนกระทำชำลาวแล้วฆ่าเขาเนี่ย

ทีนี้ที่บอกว่าคำให้การมันขัดแย้งกันเองเพราะอะไร
เพราะบอกว่าคือตั้งใจว่าเดี๋ยวผู้ตายนั่งกินข้าวเสร็จใช่ไหม
ตัวเองจะแอบออกจากห้องน้ำแล้วเอากระเป๋าผู้ตายแล้วก็หลบหนีไป
แล้วตอนนั้นผู้ตายเข้าไปอยู่ในห้องประตูเสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าแล้วคุณไปตามเข้ามาทำไม
กระชากเขามาทำไมถ้าเกิดว่าจะประสงค์ต่อทรัพย์จริง
แล้วจะเอากระเป๋าแล้วหนีไปจริงผู้ตายเขาไปแอบในตู้เสื้อผ้าแล้วอะค่ะ
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมหลังจากนั้นนายบังเนี่ยลากผู้ตายเนี่ยออกมาจากตู้เสื้อผ้า
แล้วเกิดการต่อสู้กันจนกระทั่งใช้คำว่าพลั้งมือนะ
พลั้งมือทำให้ผู้ตายเนี่ย โดนมีดไปแทงที่ต้นขาขาซ้าย
แล้วด้วยความตกใจก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาจากห้อง
ตำรวจค่ะคุณผู้ชมใช้เวลาทำแผนไม่นานนักนะคะประมาณสิบนาที
สุดท้ายแล้วนายบังคนนี้ยกมือไหว้ขอโทษนะคะ
อยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ

กรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทนะคะ
ก็ต้องรับโทษอันที่สูงที่สุดนะคะ
คุณผู้ชมแม้ว่าผู้ต้องหาจะให้การอ้างว่า
แต่ตำรวจบอกว่าไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้ง

ห้าที่นายบังไปนั่งดื่มเบียร์
ไปพบว่าในห้องนั้นมีชุดชั้นในผู้หญิงเป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วมักจะใช้ห้องร้างชั้นห้าไปนั่งดื่มเบียร์เป็นประจำ

นี่ไม่น่าจะใช่มั้งคะนะคะ

เดี๋ยวต้องมีการสืบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทีนี้สักประมาณสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
คุณธนวัฒน์เจ้าของห้องพักที่ผู้ตายเช่าอยู่นะคะ
นี่ค่ะได้มีการจ้างคนมาเก็บทำความสะอาดคราบเลือด
ติดตามห้องผนังแล้วก็พื้นหน้าห้องนะคะ
มีการขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดออก

ส่วนผู้พักอาศัยรายอื่นในชั้นเจ็ดชั้นเดียวกับผู้ตาย
ประมาณสิบกว่าคนค่ะประมาณสิบกว่าห้องค่ะ
ขอย้ายออกจากคอนโดมิเนียมไปอยู่ที่อื่นแทนนะคะ
เนื่องจากว่ากลัวกังวลสิ่งลี้ลับโดยเฉพาะดวงวิญญาณของผู้ตาย
ส่วนศพของน้องเต้ยผู้ตายจะมีการชำนักกิจศพในวันที่สามสิบธันวาคมนี้
แล้วก็ในช่วงสายวันนี้ทางครอบครัวจะมีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำการ
อันเชิญดวงวิญญาณของน้องเต้ยที่จุดเกิดเหตุตามความเชื่อต่อไป
นี่คือคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นคอนโดมิเนียมบางพลีสมุทรปราการค่ะ